ล่าสุดดีกว่ากลั้นขำไม่ไหว

นะ ก ใช้คำว่า คุณแซนบอก กลั้นหัวเราะไม่ไหวตอนแรกทุกคนงงเลยว่าเอ้า
คุณแซนมาเกี่ยวอะไรกับประเด็นนี้

ว่าที่คิดแพงเพราะดูแลลูกความอย่างดี

อ้าวเดี๋ยวต้องเจอ นี่ไงทุกคนก็บอกอะไรยังไงอะ
แซนแซนแซนเสียหมดเนอ

ฟาดเรียบนี่คุณด่าเราว่า

เอาเหรอ แพงด้วยค่ะอะสัมภาษณ์คุณแซนคุณแซนให้สัมภาษณ์บอกว่า อ่า
ที่มีทนายออกมาแถลงข่าวว่าดูแลลูกความดีนี่ไม่น่าจะจริง
เพราะที่แซนดำเนินคดีกับลูกความของทนายคนนี้
ล่าสุดอายการมีความเห็นส่งฟ้องคดีแจ้งความเท็จด้วย
ถ้าทนายดูแลลูกความดีจริงลูกความคงไม่ต้องโดนแจ้งข้อหา
ข้อหาแจ้งความเท็จเพิ่มหรือเปล่าคงโดนแค่ข้อหาหมินประมาทเท่านั้น
จะไปสารอาญามีนบุรีนัดไต่สวนมูลฟ้องครั้งแรก

ฟ้องหมินประมาทสามีผู้จัดละครดัง
ทิ้งท้ายฝากถึงทนายความคนนี้ด้วยว่า
ดูแลลูกความให้ดีดูให้ละเอียดหน่อยก่อนจะทำอะไร

ทีนี้ไอ้เรื่องคดีที่ว่าเนี่ยขยบไหนพูดถึงคุณแซร์แล้ว
กลับมาที่คดีของคุณแซนที่ว่าเขาไปฟ้องหน่อยละกันนะคะ
ก็คือเขาบอกว่าศาลเนี่ยนัดคุณแซนกับกระติก
ไปสอบคำให้การและตรวจพยาหลักฐานคดีที่เป็นโจทย์

ก็คือสามีของคุณหนิงปณิตา
ใช่ ในข้อหามินประมาท
ซึ่งกระบวนการในชั้นศาลเนี่ยถ้าอีกฝ่ายต้องการเจรจากลายเกลี่ยทำได้นะคะ
แต่ก็ขึ้นอยู่กับผู้เสียหายก็คือคุณแซนกับคุณกระติกด้วย

เมื่อกี้นี้เขาขึ้นรูปแล้วว่าเขารับคำขอโทษเป็น
หรือเขาเรียกว่าตัวเงินตัวทองหรือตัวเหี้ยใช่ไหม
ไหมล่ะ หนังตัวเอง

ไม่ก็คือตัวเยี่ยนั่นแหละลูกตัวเงินตัวทองเนี่ยแหละลูก
อ๋อเป็นตัวเงินตัวทองไม่ใช่ตะกรวดเนอะโอเค
ทีนี้คุณกติกก็บอกเหมือนกันว่าตั้งแต่เกิดเรื่องเนี่ย
สองฝ่ายก็ไม่เคยมาเจรจาพูดคุยไกลเกลี่ยอะไรใดกันนะ
ก็มอบหมายให้ทนายจัดการอย่างเดียวนั่นแหละ
ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยอีกฝ่ายก็ไม่ได้เคยมีความพยายามติดต่อ
จะเข้ามาเคลียร์มาไกลเกลี่ยเรื่องโพสต์ที่ทำให้เธอเสียหายอะไรเลย
ส่วนตัวถ้าถามว่าอยากไกล่เกลี่ยไหมเขาบอกว่า
ยังตอบไม่ได้ขอดูท่าทีอีกฝ่ายก่อน

คือสมมุติถ้าอีกฝ่ายบอกว่าจะให้ไกลเกลี่ย
อยากจะขอดูท่าทีก่อนว่าจะไกล่เกลี่ยดีไหม
อ่า ส่วนตัวเนี่ยก็บอกว่าจะใช้สิทธิ์ให้เต็มที่
ทีนี้พอเห็นการแถลงข่าวของ

รู้สึกเห็นสัจธรรมมากขึ้น

พอเกิดเรื่องแฟนคลับคุณก็ไม่ได้เข้าข้างคุณ

แต่จำเลยที่หนึ่งและสองเคยคุยและเล่ามา
ซึ่งตัวเธอเองก็เล่ามากไม่ได้เพราะไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
แต่เท่าที่รู้คืออันนี้คุณกติกพูดนะคะ

การกระทำของทนายเป็นคนละอย่างกับตอนที่อยู่หน้าสื่อ
คุณแซนบอกว่าอีกฝ่ายไม่แม้แต่จะขอโทษด้วยซ้ำ
ซึ่งก็อันนี้ประเด็นที่เรื่องไกลเกลี่ยแล้วนะ
คุณแซนบอกไม่ อีกฝ่าย ใช่อีกฝ่ายไม่แม้แต่จะขอโทษด้วยซ้ำ นี่คดีแตงโมตอนโน้นใช่ไหม
ซึ่งก็ไม่ได้คาดหวังจะได้ยินคำขอโทษอยู่แล้ว
ส่วนไอ้ข้อความที่บอกว่ากลั้นหัวเราะไม่ไหวเนี่ย
ก็ยอมรับเลยใช้คำว่าแถลงไปถ่ายไปก็หมายถึงทนายคนนั้นแหละ
ที่เป็นข่าวอยู่ก็เอาง่ายเอาหมายถึงทนายตั้มอะ

คุณชูวิทย์ก็บอกเขาก็จะไม่พูดเลยว่าทนายคนไหน
แต่ก็จะมีวลีเด็ดของคุณชูวิทย์ออกมาทุกวัน

ใช่ค่ะแต่หลังจากนี้คุณชุวิตจะไม่พูดแล้ว

เดี๋ยวมันจะเสียรูปคดีเดี๋ยวหลังจากนี้จะเป็นกระบวนการของทนายแล้วก็

ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม